เรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยมีการแชร์อยู่ในโลกออนไลน์นะครับ
บอกว่าความใสเป็นเหตุสังเกตได้
ทำให้เด็กคนนี้โอ้โหถึงกับชนกระจกดังปัง
คล้ายกับว่ามีพลังบางอย่างหรือกระจกเนี่ย
ถีบเด็กคนนี้ออกมาคุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ ค่ะ

น้องเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็ชนกระจกอย่างจั

มันเหมือนกับสองสเต็ปเหมือนกันนะคุณสืบสกุลเนี่ย
ใช่นะฮะคือเป็นความคุ้นเคยคุ้นชินแหละ
ของน้องคนนี้ธรรมดาจะเข้าร้านคือเดินพุ่งเข้าไปได้เลย
เพราะก่อนหน้านี้ร้านยังไม่ติดตั้งกระจก
นี่คือกระจกเพิ่งติดเสร็จหมาดสามชั่วโมงเลยนะ
ใช่นะครับทางร้านเพิ่งจะทำใหม่แล้วนะฮะ
ติดตั้งกระจกไว้แบบนี้กระจกมันก็เลยใสนะฮะ
และทางร้านยังไม่ทันไปเอาเทปติดกระจก

มาติดเพื่อเป็นแถบแสดงให้เห็นว่าอันนี้มันคือกระจก

แต่น้องคนนี้เขาคุ้นชินเขาก็เลยเดินมาซื้อของที่ร้าน
แล้วก็ถอดรองเท้าแตะนี่เดินพุ่งเข้าไปเลย
ปรากฏว่าชนเต็มแบบนี้นะ
ชาวโลกโซเชียลบอกไม่รู้จะขำหรือสงสารก่อนดี
แต่ว่าจริงเป็นเรื่องอันตรายมากนะคุณนะ
คิดดูถ้ากระจกแตกลงมานะบาดเบิดอะไรเนี่ยโอ้โห

ทีนี้ครับเขาก็เลยมีการเตือนกัน
เอาเรื่องนี้เป็นคลิปที่บอกว่าอาจจะดูขำหน่อย
แต่ว่าต้องเตือนกันไว้เป็นภัยใกล้ตัวจริง

นี่คือหลังจากนี้ทางร้านก็คงต้องเอาสติ๊กเกอร์มาติดนะ
จนกระทั่งตัวเองเดินชนกระจกเอง
แล้วเข้าใจแล้วคำว่าเห็นดาวเห็นเดือนเนี่ยมันเป็นยังไง
มันมึนตึ๊บเลยวิ่งวิ่งเลยใช่ไหม

แต่กระจกส่วนใหญ่ต้องเอาแถบมานะ ใช่
เป็นการแสดงว่านี่คือกระจกจะได้ไม่เดินชนกันนะ